คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนเนี่ยนะคะ
คือมีพลเมืองดีเนี่ยขับรถมาแล้วก็เห็นว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ย
นอนอยู่ตรงกลางถนนคือเธอไม่รู้นะว่าผู้ชายคนนี้ก่อนหน้านี้เจออะไรมา
เกิดอุบัติเหตุอะไรมาหรือเปล่าทีนี้เธอก็เลยบอกว่าให้จอดรถ
แล้วตัวเธอเนี่ยกำลังจะลงไปช่วย ทีนี้จังหวะนี้ภาพที่เธอเห็นต่อหน้า ต่อตาเลยเออ ครับ
รถคันหนึ่งขับมาค่ะด้วยความที่ไม่เห็นผู้ชายที่นอนอยู่ที่ถนนนี้
รถคันนี้เหยียบไปเลยนะคะ ตัวพลเมืองดีพยายามโบกไม้โบกมือ
บอกว่าอย่าขับมาอย่าขับมานี่มีคนประสบอุบัติเหตุอยู่
ไม่ทันอะ ใช่ค่ะเนี่ยแล้วตอนที่ญาติมาเห็นศพเนี่ยนะคะ ไม่ทันฮะ
ร้องห่มร้องไห้ดูภาพนี้กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมญาติมาถึงเนี่ยโอ๊ยร้องห่มร้องไห้นะคะ
คือเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วน้องสาวผู้ตายบอกนะ
ว่าผู้ตายมีอาชีพรับจ้างเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว
แยกย้ายกับผู้ตายหลังจากที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปิด
คือตัวเองเนี่ยตั้งใจจะไปส่งพี่ชายเนี่ยที่บ้าน ครับ
ตอนนั้นพี่ชายบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินกลับเองเดี๋ยวจะซื้อบุหรี่ที่ร้านตรงนี้ก่อน
แล้วก็กลายมาเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาเนี่ยเขาเข้าไปตรวจสอบเหตุ
พร้อมกับอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเศร้า
แล้วก็มีแพทย์เวรโรงพยาบาลพุทธโสธร
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงถนนสายฉะเชิงเซาบางน้ำเปรี้ยว
ตรงนั้นเนี่ยเป็นหน้าปั๊มน้ำมันเชลนะคะอยู่ที่ตำบลหน้าเมือง
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบร่างผู้เสียชีวิตผู้ชายคนนี้
นอนอยู่กลางถนนเป็นถนนสี่เลนค่ะคุณผู้ชม
ชื่อว่าคนตายเนี่ยนะคะก็คือนายธงชัยอุดมเร็วอายุห้าสิบสองปี
แล้วลักษณะสภาพศพเนี่ยด้วยความเคารพค่ะคือชิ้นส่วนสมองกระจายเป็นทางยาวเลย
จากการตรวจสอบในตัวก็เจอเงินสดจำนวนนึงแล้วก็เจอบุหรี่ซองหนึ่ง
บุหรี่เนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เก็บชิ้นส่วนของผู้ตาย ครับ
มารวมไว้ให้แพทย์ชนสูตรเบื้องต้น ทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์